ต้องเรียกว่าสยองขวัญเหมือนกันแหละเป็นสามีใหม่หึงโหด
แล้วก็ย่องเข้าไปใช้ปืนจ่อยิงศีรษะสามีเก่า
ขณะที่นอนหลับอยู่ที่เปรยนที่ใต้ต้นไม้เลยนะคะ
ทีนี้พอทำไปแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นก็เข้ามอบตัว
แล้วก็บอกว่าที่ทำไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่ารำคาญมาก
คือสามีเก่ายังคงตามงอนง้อภรรยาของเขาเนี่ย
ไม่เลิกราทนไม่ไหวค่ะสุดทนเลยนะคะ
เลิกกันไปก็ตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เลิกง้อสักที
ก็เลยตัดสินใจนี่แหละค่ะยิงจ่อศีรษะเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนยางหลังโรงเรียนวัดบัวหลุง
พื้นที่หมู่ห้าตำบลควนชุมอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังเกิดเหตุตำรวจพร้อมแพทย์เข้าตรวจสอบ ก็พบร่างนายมานพรอดอยู่อายุ สี่สิบ ปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวหนึ่งนัดกระสุนเจาะเข้าศีรษะ
กระโหลกศีรษะเปิดเป็นแผลชะกันและยังพบแผลที่ลำคอรักแร้อีกสามแผล
นอนเสียชีวิตอยู่ที่เปรยวนหลังบ้านนะคะเลือดนี่ก็ไหลนองเต็มพื้นเลยค่ะ
ในที่เกิดเหตุพบกระสุนปืนลูกซองยาวหนึ่งนัดขวดเบียร์เปล่าและขวดน้ำดื่ม
ตำรวจจึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนเบื้องต้นค่ะ
ทราบว่านายมานพผู้ตายเนี่ยไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่ง
แต่ว่าเป็นขาใหญ่ในหมู่บ้านด้วยนะแล้วก็เลิกรากับนางมนต์
ไม่ทราบนามสกุลมาได้ประมาณสองปี หลังจากนั้นนางมนมาอยู่กับนายสุวิทย์บุญกิจ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นสามีใหม่และทั้งคู่ก็พักอาศัยอยู่บ้านใกล้ที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากที่เลิกรากันไปแล้วนายมานพยังคงวนเวียนกลับมาหา
ง้อขอคืนดีอยู่เป็นประจำนายสุวิทย์ซึ่งเป็นสามีใหม่เนี่ย
พูดขอร้องหลายครั้งแล้วว่าอย่ามายุ่งกับนางมนอีก กระทั่งก่อนเกิดเหตุผู้ตายยังวนเวียนมาหานางมน
และยังซื้อเบียร์มานั่งดื่มกินบนเปรยวนแล้วก็เผลอหลับ นายสุวิทย์ซึ่งเกิดความหึงหวง
เลยเดินย่องถือปืนยาวมาจ่อยิงเสียชีวิตเลยนะคะแล้วก็หลบหนีไป
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายสุวิทย์เนี่ยถือปืนที่ใช้ก่อเหตุเข้ามามอบตัวกับตำรวจ
โดยรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหายอมรับบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นเพราะว่าหึงหวง
ทนไม่ไหวแล้วที่เห็นนายมานพสามีเก่านางมนยังมาหาที่บ้านเป็นประจำ
พยายามขอร้องว่าอย่ามายุ่งอีกเพราะเลิกรากันไปนานกว่าสองปีแล้ว
แต่นายมานพก็ไม่เชื่อละค่ะวนเวียนมาตลอด
หลังจากก่อเหตุตัวเองหลบหนีไปตั้งหลักก่อนนะคะแล้วก็เลยมามอบตัวในช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งทางตำรวจก็ได้รับมอบตัวแล้วก็คุมตัวนายสุวิทย์เนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ